ก็อาจจะ คิดแตกต่างนะคะ
คือวันนี้เนี่ยประชาชนถูกหลอกมานานมามากแล้ว นะคะ
ถูกหลอกมามาก จุดยืนของแต่ละพรรคการเมืองเนี่ย
ถ้าเราอาสามารับใช้คนเนี่ยมันต้องมีจุดยืนที่ชัดเจน
ดิฉันเห็นด้วยนะว่าเราต้องเคารพเสียงประชาชน
แต่เราต้องซื่อตรงกับประชาชนด้วย
ฉะนั้นอาจนัยยะของการเคารพและซื่อตรงต่อประชาชนของดิฉัน
อาจจะแตกต่างจากเพื่อไทยนะคะ
คือเราเคารพโดยที่ว่าเราต้องแสดงจุดยืนที่ชัดเจนตั้งแต่วันนี้
ไม่ใช่ไปรอเสียง เพราะประชาชนเขามีเงื่อนไขในการเลือกนะ
ว่าเขาจะเลือกไป เขาอยากได้ใครไปเป็นนายก
และเขาอยากจะให้ใครไปร่วมกับใคร
ดิฉันเองไม่ได้มีอะไร

ดิฉันตั้งแต่ปีสามห้าที่เป็นสสครั้งแรกเนี่ย
เราสู้กับ การรัฐประหารยึดอำนาจ
และนายกคนนอกนะคะมาโดยตลอดนะ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้ไม่ว่าเราจะได้สสกี่คนก็แล้วแต่
แต่เราจุดยืนของเราคือ

ได้กับการที่จะสนับสนุนคนที่เคยทำรัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญ แล้วก็ต้องกลับมา เป็นต่ออีก
ดังนั้นเนี่ยนัยยะนะว่าเราเคารพเสียงประชาชนเราไม่ใช่เคารพเขาแต่ตอนที่ จะกาคะแนนแล้วก็บอกว่า อะไรก็ได้ ค่ะค่ะอ่า
และเสร็จพอกาจบเรียบร้อยแล้ว ประชาชนก็ผิดหวังประชาชน ถูก หลอกเจ็บช้ำมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วบอกว่าค่ะ ค่ะ อะ
ไม่เลือกคนนี้แต่ถึงเวลาเข้าไปร่วมกันโดยเฉพาะการการรวมกันข้ามขั้วเนี่ย มันต้องให้ชัดเจนนะ
ตั้งแต่วันนี้ประชาชนเขาถึงจะได้รู้ว่าเขาจะทำอย่างไร ดังนั้นการเคารพของเราเนี่ย เราเคารพเสียงเราอยากความได้ความชัดเจนตั้งแต่วันนี้ของทุกพรรค อ่า
ประชาชนจะได้ ไม่ สับสนประชาชนอาจจะชอบ ทางพลังประชารัฐ ชอบลุง ก็ชัดเจนไปเลย ว่าเลือกลุงแล้วไม่ได้มา คุณอุ๊งอิ๊งนะเลือกคุณอุ๊งอิ๊งแล้วไม่ได้ลุงนะมัน ควรจะมีความชัดเจนตั้งแต่วันนี้นะ ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ อ่า อะ อ่า
แล้วก็อยากจะขอเสริมว่าบางทีการเลือกตั้งเนี่ยมันก็เป็นบทสนทนาระหว่างพรรคการเมืองกับประชาชนเหมือนกัน ในขณะที่พวกเราทุกคนรอคำตอบจากพี่น้องประชาชนวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีกระดูกสันหลังพอที่จะตอบคำถามของประชาชนเช่นเดียวกัน ว่าจุดยืนในการร่วมกันพรรคการเมืองใน
การจัดตั้งรัฐบาลคืออะไร การจัดตั้งรัฐบาลที่มีกระดูกสันหลังที่ได้เรื่องการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของอุดมการณ์ด้วยแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยอันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดประชาชนถามก่อนที่จะเข้าคูหาเพื่อที่จะให้ได้ประชาธิปไตยที่มันตรงปกเนี่ย มันก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องตอบ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ารอคำตอบจากพี่น้องประชาชนแต่ประชาชนถามกลับมาว่านโยบายแบบนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นไงจุดยืนทางการเมืองไงแล้วเราตอบเขาไม่ได้เนี่ยผมคิดว่านี่ก็มีปัญหาเหมือนกันต้องชัดเจนกับประชาชนก่อนค่ะ
ที่ปิดบังสารพันปัญหาไว้ภายใน รับฟังความคิดประชันนโยบายการปัดฝุ่นปัญหาภาคเหนือกับตัวแทนของแต่ละพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก ผมสดจากจังหวัดเชียงใหม่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง มาดูกันว่านโยบายของใครจะแก้ปัญหาให้ชาวเหนือได้ เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน